คุณผู้ชมคะมีเหตุไล่ยิงกันกลางสวนปามค่ะ
จนเสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นสามปัญหาหลัก
หนึ่งเรื่องของยาเสพติดสองเรื่องชู้สาว
หรือไม่ก็อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
นี่ค่ะในพื้นที่สวนปามตำบลเขาใหญ่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ที่เกิดเหตุก็คือบริเวณคูน้ำข้างทางนะคะ
พบศพนายโชคอนันต์ภูมิฤทธิ์อายุสามสิบหกปีหรือในหมีค่ะ

สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนเข้าที่บริเวณราวนมซ้ายหนึ่งนัดหัวไหล่ซ้ายหนึ่งนัดชายโครงขวาอีกหนึ่งนัดนะคะ
ห่างไปนิดนึงค่ะก็จะไปเจอไฟฉายแบบคาดศีรษะนี่ค่ะตกอยู่เป็นของผู้ตายค่ะ
ห่างออกไปอีกประมาณสามสิบเมตรก็จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้าน
มีรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ก็เนี่ยค่ะเป็นของผู้ตายทั้งหมดก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ในที่เกิดเหตุไม่เจอปลอกกระสุนปืนเลยค่ะคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกโม่นะคะ
ก็ต้องนำศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอ่าวลึก
เบื้องต้นจากการสอบสวนพยานได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะคะที่เจอในจุดเกิดเหตุนะคะ
ขี่ออกมาจากบ้านที่ตำบลคิรีวงจะไปบ้านเพื่อน
ก็คือนายสิทธิชัยกิจการก็คือในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ผู้ตายพร้อมด้วยนายสิทธิชัยและเพื่อนอีกคนนึง
ก็ช่วยกันแต่งรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่บ้านของนายสิทธิชัย
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของเมื่อวานนี้นะคะ
นายสิทธิชัยขี่รถไปซื้อของกินนอกบ้าน
ก็มีผู้ตายกับเพื่อนอีกคนนึงก็นั่งซ่อมรถกันต่อที่บ้านของนายสิทธิชัยนี่แหละ
ช่วงที่พบศพนายสิทธิชัยขี่รถกลับเข้ามาในบ้านผ่านเส้นทางตรงนี้
เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่แต่ไม่เจอตัวผู้ตาย
ก็เลยไปบอกเพื่อนที่บ้านมาช่วยกันตามหาหน่อยเจอรถไม่เจอตัว
สุดท้ายไปเจอแต่เจอเป็นศพถูกยิงอยู่ในสวนปาม
ตำรวจบอกว่างั้นอย่างนี้ก็ต้องให้นายสิทธิชัยกับเพื่อนอีกคนอะ
ไปโรงพักไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับแล้วก็ต้องเรียกภรรยาของผู้ตาย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งเอาไว้สามประเด็น
คือปัญหาขัดแย้งยาเสพติดเพราะว่าตำรวจบอกว่ามีข้อมูลมาว่า
ผู้ตายเขามีพฤติกรรมค้ายาเสพติดนะคะเป็นลักษณะเหมือนกับรายย่อยในพื้นที่
อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มค้ายาหรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
หรือเรื่องส่วนตัวนะคะสามประเด็นหลักแบบนี้
คาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุในลักษณะที่ว่า
นัดผู้ตายให้ขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอกันตรงจุดเกิดเหตุ
นัดไปคุยไปเจรจากันแต่คงคุยไม่ลงตัวก็เลยชักปืนออกมา
ผู้ตายเห็นแบบนั้นเลยทิ้งรถจักรยานยนต์
วิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าไปในสวนปามคนร้ายคงไล่ตามไปอะค่ะ
ยิงใส่เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าห้านัดนะคะ
เพราะพยานเขาได้ยินเสียงปืนบอกว่าโอ๊ยห้าหกนัดนะคะอย่างน้อย
ผู้ตายล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในสวนปาม
ตำรวจก็ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ภรรยาของผู้ตายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะนางสาวพัชรินตู้สมบัติอายุ
บอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้ตายบอกว่าขอไปหาเพื่อนหน่อย
ภรรยาก็รออยู่ที่บ้านนะคะผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวด้วย
ภรรยาบอกเอ๊ะรอกินข้าวนานแล้วทำไมไม่กลับมาสักทีมันนานผิดปกติ
ก็โทรศัพท์ไปหาแต่ไม่มีคนรับจนเนี่ยค่ะมีญาติมาบอกว่าสามีถูกยิงตาย
ก็เลยรีบไปดูนะคะจากการสอบถามพยานแถวนั้นก็เลยรู้มาว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
มีคนได้ยินเสียงสามีเธอร้องขอชีวิตกับคนร้าย
ลักษณะว่าอย่าทำอย่าทำร้องขอชีวิตแบบนี้ค่ะ
แต่คนร้ายก็ยังยิงนะคะภรรยาบอกว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุ
เจอว่ากระเป๋าสะพายของสามีค่ะมันหายไปใบหนึ่ง
จริงสามีมีกระเป๋าติดตัวอยู่ด้วยส่วนปัญหาเรื่องของยาเสพติด
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีเป็นผู้ค้ารายย่อยจริงก็ยอมรับ
แต่ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครในอดีตเคยถูกจับ
คดีลักลอบตัดไม้ก็ติดคุกนะคะพ้นโทษออกมาได้ปีกว่าค่ะ
แล้วก็คืนเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนของสามีมาบอกว่า
เห็นรถยนต์ขับตามรถของสามีค่ะครับมีรถยนต์ขับตามอยู่สองคัน
ก็เลยคาดว่ารถยนต์น่าจะเป็นรถของคนร้าย
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ